มีหญิงวัย สี่สิบหก ปีที่จังหวัดชลบุรีได้ออกมาเปิดเผยคลิปนะครับเป็นคลิปเตือนภัยเกี่ยวกับหมอนวดเทวดาที่เธอบอกว่าทำชีวิตพังหลังจากไปใช้บริการแล้วถูกเหยียบกระดูกขาหักจากนั้นก็ไม่สามารถทำมาหากินได้ซ้ำร้ายยังถูกสามีทิ้งแล้วก็หมดเงินรักษาตัว ติดตามจากรายงานครับ
เดี๋ยว นอนหงาย นอนหงาย ให้นอนหงายเร็วๆ
คลิปภาพระหว่างที่นางประนอมเที่ยงตรงวัย สี่สิบหก ปี
มาใช้บริการนวดคลายเส้นจากหมอเทวดาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

เพราะมีอาการเส้นพลิกจากการเหยียบกล่องพลาสติก
แต่ปรากฏว่าหมอนวดกลับใช้วิธีเหยียบจนทำให้กระดูกขาหัก
หลังจากนั้นเธอก็เดินไม่สะดวกต้องใช้ไม้ค้ำยัน
และไม่สามารถทำมาหากินได้ตามปกติ
พยายามโทรศัพท์กลับไปหาหมอนวดคนดังกล่าวหลายครั้ง
แต่ก็ไม่ยอมรับสายส่วนเธอเองตอนนี้เดือดร้อนมาก
เนื่องจากปรึกษาแพทย์ถึงแนวทางการรักษาแล้ว
ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
อีกทั้งเธอยังถูกสามีทิ้ง
จนต้องขายจักรยานยนต์นำเงินมาเป็นค่ารักษาและเลี้ยงดูลูก

นึกว่าเขาจะจับแบบเหมือนหมอทั่วไปอะไรอย่างนี้
ตอนพอนั่นก็บอกเขาพอพอจับมือเขาออกแต่เขาก็ไม่หยุด

ใช่ค่ะในคลิปก็มีที่แบบปัดออกเลยคือแบบแบบคือไม่ไหวแล้วนะ
ตะวันปึ๊กเลยอะนี่เขาบอกนอนเฉยนอนเฉย
เหมือนในคลิปที่มีอะแล้วก็จับหงายมาเขาจับมานอนหงายอีก
แตกต่างจากการนวดของนายบุญเลิศอนันต์วัย ห้าสิบสี่ ปี
อยู่ที่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เป็นหมอนวดจับเส้นประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี
ซึ่งจะนวดขายเส้นรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
กระดูกทับเส้นประสาทอำมพลึกอมภาษณ์
และแขนขาอ่อนแรงให้หายขาดได้

ส่วนเงินบริจาคของคนที่มารักษา
จะรวบรวมนำไปทำบุญทอดกระถิ่นทอดพระป่า
และบริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้
ปัจจุบันมีชาวบ้านมาเข้าคิวรอรักษาตั้งแต่เช้า

นางอุไลวิจารณปรีชาอายุหกสิบปีเล่าว่า
เธอเดินทางมาจากจังหวัดสิงห์บุรี
เพื่อมารักษาอาการกระดูกทับเส้นประสาท

เมื่อรักษาไปแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นมาก
สามารถเดินและช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
ตัดสินใจมารับการรักษาอยู่เรื่อย
ก็ได้ยินข่าวว่าหมอเลือดเก่งก็เลยเสี่ยงมา เสี่ยงมาได้ห้าหกคนแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นก็มาที่ยิบเลยตอนเนี้ย การนวดคลายเส้น

แต่ควรจะต้องรู้ตัวเองว่าร่างกายมีความเหมาะสม

หรือเคยเกิดอุบัติเหตุกระดูกหักกระดูกเคลื่อน
เพื่อที่หมอนวดจะได้ระมัดระวังมากขึ้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน